เรื่องของมาตรการเยียวยาในโครงการเราไม่ทิ้งกัน
ที่มีเงินให้ประชาชนคนละ ห้าพัน บาทนะครับ
ก็ตอนนี้มีคนที่ผ่านเกณฑ์ไปแล้ว สี่ล้านสองแสนคน
แล้วก็ทางกระทรวงการคลังก็ทยอยในการจ่ายเงินให้ท่านนะครับ
แต่ว่ามันยังมีคนที่ทบทวนสิทธิ์
แล้วก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมรวมกันแล้วอีกตั้ง สิบหก ล้านคน
เมื่อวานี้ในมติคอรมอลมีการขยายเรื่องของเงินเยียวยา

อันนี้จะไปครอบคลุมกลุ่มคนที่ทบทวนสิทธิ์
กลุ่มคนที่ขอข้อมูลเพิ่มให้ครอบคลุมหรือเปล่านะฮะ
เราติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

วันนี้เนี่ยคนที่รอความช่วยเหลือคงใจชื้นขึ้นมาบ้าง
เราต่อสู้กันมาโดยเฉพาะที่ไทยรัฐทีวีและหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ว่าเราควรจะขยายวง ให้คนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเนี่ย
ให้มันกว้างขึ้นไปอีกเพราะคนเดือดร้อนกันมาก
แค่เก้าล้านคนที่ตั้งเป้าไว้เนี่ย ไม่พอหรอก
เพราะขณะนี้เดือดร้อนกันทุกยอมย่า
หัวข่าวเช้าขึ้นมาก็มีคนฆ่าตัวตายที่โน่นที่นี่
เมื่อวานนี้เห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้วนี่
ขยายจากเก้าล้านคนเป็นสิบสี่ล้านคน
ใช้เงิน สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทยอดเยียวยา ห้าพัน
นักศึกษาที่เรียนหนังสือไปด้วยทำงานด้วยมีสิทธิ์ได้รับด้วย
นี่ถือว่าเป็นข่าวดี ทีนี้ แต่ว่ามีประเด็น ที่จะต้องคุยกันให้ชัดว่า
ตกลงเนี่ยมันแค่สิบสี่ล้านหรือมากกว่านั้น
เพราะดรรัชดาธนาดิเรก บอกกับนักข่าวว่า
คอรมอขยายจำนวนวงจากเก้าล้านเป็นสิบสี่ล้าน แต่ฟังจากคุณละวรน
แสงสนิท นี่ผมโค้ชคำพูดท่านมาเลยท่านบอกว่าทั้งนี้รัฐบาลไม่มีเป้า
ไม่มีเป้าหมายและข้อจำกัดว่าตัวเลขสุดท้ายของกลุ่มผ่านเกณฑ์จะเป็นเท่าไหร่
ถ้าเป็นผู้มีคุณสมบัติผ่านหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ รัฐบาลพร้อมจะเยียวยาครบทุกคน
แปลว่าเกินสิบสี่ล้านคนก็ได้เหรอ
ฉะนั้นจะต้องหาคำตอบเรื่องนี้หน่อย ผมขอคุยกับดรธนากรวังบุญคงชนะ
ท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสวัสดีฮะดรธนากรครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพครับ ครับขอตรวจสอบข้อมูลหน่อย
ตกลงว่าเพดานมีแค่สิบสี่ล้านหรือถ้าพบว่ามีความจำเป็นจะต้องช่วยเหลือยังเกินสิบสี่ล้านได้อันไหนถูก
คืออันหลังถูกนะครับก็คือว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นการอนุมัติในหลักการนะครับ
เพื่อเตรียมงบประมาณ ในการเยียวยาพี่น้องประชาชนนะครับ ครับฮะ
เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ย เรามีการขยายสิทธิ์เพิ่มเติมให้กับนักศึกษานะครับ
แรงงานนะครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกรที่ทำอาชีพอื่นนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยวางกรอบการใช้งบประมาณไว้นะครับ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีย้ำเสมอ
ท่านรัฐมนตรีคลังย้ำเสมอนะครับว่า จะต้องเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนทุกคน
อืมนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยมันเป็นประมาณการนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเก้าล้านสิบล้านสิบสี่ล้านหรือจะมากกว่านั้น
ซึ่งถ้าสมมุติว่าพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ
และผ่านเกณฑ์เข้ามาเนี่ยกระทรวงการคลังเนี่ย
จ่ายทุกคนเยียวยาทุกคนนะครับครับ ครับ ครับครับ
ทีนี้จะเอาตัวเลขมา มาจากไหนตัวเลขของคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ในรอบแรก
หรือว่าจะขยายตัวเลข ให้คนที่ ลงทะเบียนใหม่
แจ้งความ จำนงใหม่ คืออย่างนี้ครับ ครับวันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายของการลงทะเบียนนะครับ
ครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเรามีพี่น้องประชาชนเนี่ย
ที่มาลงทะเบียนเนี่ยที่ผ่าน การ ตัวเลขที่ลง ซ้ำนะฮะ
ยี่สิบแปด ล้านรายเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ย
มีผู้ลงทะเบียนจริงๆนะครับ ที่ สามจุดห้า ล้าน เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ดร เอาอย่างนี้
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ผมมีกราฟิกให้ดู แล้วท่านดูไปด้วยกัน
แล้วจะได้เข้าใจง่ายว่า เราจะเอาเพิ่มขึ้นมาจากกลุ่มไหน
อย่างที่ท่านบอกยอดผู้ลงทะเบียนทั้งหมดยี่สิบแปดล้านคน
เดี๋ยวเอากราฟิกมาดูหน่อยนะฮะ ตัดรายชื่อคนที่ลงซ้ำซ้อนออกเหลือ
ยี่สิบสี่ล้านห้าแสนคน ในจำนวนเนี้ยผ่านฐานข้อมูล
จากจากกรมการปกครองแล้วเนี่ยยี่สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนคน
ถูกนะฮะ อยู่ระหว่างพิจารณาอยู่หกแสนคน
ทีนี้เอาจาก ยี่สิบเอ็ด ล้านคนหนึ่งแสนเนี่ยยี่สิบเอ็ด ล้านหนึ่งแสนคนเนี่ย
ก็แยกออกเป็นอย่างนี้กลุ่มที่ผ่านเกณฑ์แล้วเนี่ย
สี่ล้านสองแสนคนนะครับ โอนเงินไปให้แล้วสามล้านสอง
รอโอนอีกหนึ่งล้านคนซึ่งขณะนี้เข้าใจว่ากำลัง
น่าจะได้กันแล้วล่ะ โอนเสร็จแล้วครับ สี่จุดสอง ล้านครับ
หมดแล้วนะฮะ อ่าทีนี้กลุ่มที่ต้องขอข้อมูลเพิ่มเนี่ย ครับผมครับ
คือข้อมูลยังไม่ชัดเนี่ยหกล้านสามแสนคนถูกไหมครับ
มีผู้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว สี่ล้านสี่แสนคน
ทีนี้ สำคัญที่สุดอย่างนี้ครับ กลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ย
มีอยู่ตั้งสิบล้านหกแสนคนในกลุ่มนี้มีผู้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์แล้ว
เจ็ดล้านสี่ อันนี้ข้อมูลเมื่อวันที่ยี่สิบนะฮะ
กำลังจะถามท่านเลขาว่าที่จะขยายออกไปเพิ่มเติมเนี่ย
จะถึงสิบสี่ล้านคนหรือมากกว่าก็ได้เนี่ยจะเอาจากกลุ่มไหนครับ
กลุ่มที่เขายื่นครั้งแรกไม่ไม่ผ่านแล้วเขาถอทบทวนสิทธิ์นี้ใช่ไหมครับ
คืออย่างนี้ครับเมื่อกี้ในกรณีที่คุณสุภาพบอกว่า
กลุ่มไม่ผ่านเกณฑ์ สิบจุดหก ล้านคนนะครับขณะนี้ล่าสุดนะครับฮะ
ยื่นทบทวนสิทธิ์มาแค่ หนึ่งจุดแปด ล้านคนนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดล้านกว่านะครับ
ไม่ใช่นะฮะแปดล้านคนครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
กลุ่มที่ สิบจุดหก ล้านคน และกลุ่มที่ หกจุดสาม ล้านคนเนี่ย
ก็เป็นผู้ที่อยู่ในข่ายที่จะต้องถ้าผ่านการคัดกรอง
ก็จะได้ในเงิน ห้าพัน บาทครับในสองส่วนนี้ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ทีนี้ที่เขาพูดกันมาก คือคนที่เอาละลงทะเบียนเองไม่เป็น
ก็วานลูกหลานให้ลงให้ได้แต่ว่ามีคนที่ คิดว่าตกสำรวจ
แต่เขาเดือดร้อนจริงคนร้ายบ้านคนตกสำรวจ
คนที่ไม่มีอาชีพ คนที่มีอาชีพแล้วถูกเลิกจ้างจริงๆ
แต่ว่าไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลยเนี่ย
เราจะทำยังไงให้คนพวกนี้เข้ามาอยู่ในในวงได้ คืออย่างนี้ครับ
ในส่วนที่มาตรการเยียวยา ห้าพัน เนี่ยนะครับ
หลังจากโครงการนี้ได้จบกระบวนการเนี่ย
ทางท่านรัฐมนตรีอุตมะสาวนายนนะครับรัฐมนตรีคลังเนี่ย
ก็จะมาดูว่าตัวบุคคลที่คุณสุภาพบอก
ที่เรายังเข้าไปไม่ถึงหรือยังหาตัวไม่เจอ
หรือยังไงก็ตามทีเนี่ยว่ามีใครบ้าง
และทางกระทรวงการคลังก็จะมีมาตรการออกมาช่วยคนกลุ่มนี้อีกครับ
ครับแต่ขอให้กระบวนการของ ห้าพัน เนี่ยได้เริ่มได้จบก่อนนะครับ ครับ ฮะ ฮะ
ครับ คือคือผมเราเชื่อว่าคนที่ไม่ไม่ได้ใช้สิทธิ์มาลงทะเบียน
และเดือดร้อนเนี่ยมีอีกมาก แต่ว่าเราจะเราจะหาตัวเจอยังไง
และวิธีการจ่ายเงินจ่ายยังไงจะไม่ให้เป็นที่คอลหา
เพราะว่าถ้าจ่ายกันสดเดี๋ยวก็เกิดกรณีทุจริตกันอีก
อันนี้อันนี้กระทรวงการคลังตั้งหลักกันไว้แล้วใช่ไหมครับ
ว่าหลังจากจ่ายห้าพันให้กับคนที่มาลงทะเบียนแล้วเนี่ย
คนที่ตกสำรวจคนไร้บ้านคนแก่คนที่ อะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ย
จะทำยังไง คือจริงจริงแล้วเนี่ย
คนที่คุณสุภาพพูดถึงเนี่ยนะครับ มันเกี่ยวข้องกับกระทรวงอื่นด้วยนะครับ
เช่นกระทรวงพม นะครับครับ พัฒนาสังคม
ซึ่งตรงนี้จริงรัฐบาลก็มีมาตรการที่ในช่วยเหลือดูแลอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้ผมว่าไม่น่าห่วง
แล้วในขณะเดียวกันตัวเลขของการลงทะเบียนเนี่ยอ่า
ที่รับเงินเยียวยา ห้าพัน เนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่า
คนส่วนใหญ่เนี่ยจะเข้าถึงนะครับเพราะว่าบางคนก็ทำไม่เป็น
แต่ว่าให้ลูกให้ อบตเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับ
ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่า
คนที่เรายังเข้าไม่ถึงเนี่ยอาจจะไม่เยอะมากซึ่ง
ก็จะต้องไปดูแลอีกครั้งหนึ่งครับ การการยื่นทบทวนสิทธิ์
แล้วให้กลไกของมหาดไทยให้กลไกของกอทม ไปไปตามตัว
กระบวนการตรงเนี้ยทำกันไปถึงไหน คือวันที่ยี่สิบสามเมษายนนะครับ
กระบวนการในการทบทวนสิทธิ์ก็จะเริ่มต้นนะครับ
พี่น้องประชาชนก็เตรียมไว้สามอย่างเท่านั้นเอง
ภาพถ่ายของท่านภาพถ่ายของท่าน
ยืนภาพยืนยันการทำงานของท่านนะครับ
ตรงนี้ผมเชื่อว่าในกระบวนการในแต่ละจังหวัดเนี่ย
ใช้เวลาไม่นานครับแต่เราเตรียมไว้ประมาณสองสัปดาห์นะครับ

เพราะว่าทุกหมู่บ้านเนี่ยอบตประหลัดตำบลประหลัดเทศบาลอะไรต่าง

ครับทีนี้คนที่เป็นห่วงว่า
เคยลงทะเบียนคราวที่แล้วเนี่ย
พ่อแม่เอาชื่อไปใส่เป็นเกษตรกร
แล้วตัวเองมาขับแท็กซี่ตัวเองมารับจ้าง

อันนี้เนี่ย เขาเมื่อเขายื่นมาแล้ว
กระบวนการไปพิสูจน์ความจริงก็เหมือนกันถูกไหมครับ
กระบวนการพิสูจน์เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ
แต่กรณีของแท็กซี่นะครับ
วันนี้ถ้าสมมุติว่าท่าน เราทบทวนสิทธิ์

เราสามารถที่จะเช็คในข้อมูลเดิมได้เนี่ย
ว่าท่านเข้าหลักเกณฑ์เนี่ยนะครับ
ไม่ใช่เกษตรกรแล้ว
ตรงนี้ก็จะเยียวยาเลยนะครับ
ไม่จำเป็นที่จะต้องเจอตัวก็ได้นะครับตรงนี้
ซึ่งล่าสุดทาง ผู้บริหารในกระทรวงได้คุยกันแล้ว
เนื่องจากว่าแท็กซี่เนี่ยเราพิสูจน์ง่ายนะครับ

เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้กระบวนการจะเร็วกว่าอีกนะครับ
แต่ว่าคุณจะย้อนกลับไปใช้สิทธิ์

ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยดรธนกรคิดว่า
เงินจะถึงมือคนสิบสี่ล้านคนได้ครบหมดเนี่ย

ผมคิดว่าอย่างกระบวนการพิสูจน์สิทธิ์เนี่ยนะก็สองสัปดาห์นะฮะ
คือกระบวนการทุกอย่างเนี่ยมัน
การให้กระบวนการการต่างๆเนี่ยต้องทำให้เร็ว
เพราะว่าวันนี้พี่น้องประชาชนรอการเยียวยาอยู่

เป้าหมายหลัก รัฐบาลเนี่ยต้องการดูแลพี่น้องประชาชน
นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการต่างที่มันยุ่งยากซับซ้อนเนี่ย
วันนี้เมื่อเจอตัวเนี่ยท่านโชว์หลักฐานต่างๆได้
ก็ผมเชื่อว่ามันเร็วมากนะครับเพราะว่าท่านสั่งการให้รวดเร็วนะครับ
เอาละเอาละฟังแล้วคงสบายใจขึ้นเยอะล่ะครับ
ขอบคุณท่านเลขาครับ ขอบคุณพี่สุภาพครับ ขอบคุณ ครับ สวัสดีครับ ครับ ขอบคุณครับ
ฟังแล้วสบายใจขึ้นเยอะแต่ว่า ขอปิดท้ายด้วยเรื่องที่คนเห็นข่าว
และไม่สบายใจเดี๋ยวท่านจะได้ดูข่าวนี้

อันนี้จะเป็นอุทาหรณ์เลยว่าการใช้อำนาจที่คุณมีอยู่
ตามกฎหมายตามพรกรฉุกเฉิน
ถ้าการใช้อำนาจขาดดุลยพินิษฐ์เนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะครับ
เรื่องที่ผู้หญิงคนหนึ่งต้องการจะเอาโจ๊ก ไปแจกชาวบ้าน
ที่จริงก็แจกมาก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วคนก็มานั่งคอยกันอยู่เหงื่อไหลใครย้อยคอย
คนที่ไม่มีอะไรจะกินเนี่ยโจ๊กหนึ่งถุงเนี่ยมีความหมายกับเขามากนะครับ
แล้วจู่นายกเทศมนตรีประหลัด เทศบาล
ก็ไปให้เจ้าหน้าที่เอาของทั้งหมด
แล้วเอาไปแจกชาวบ้านที่อยู่กับบ้านอ้างว่าที่มาทำนั้นผิดครก.
ดุลยพินิษฐ์ใช้ไม่ได้ครับ
มีสุภาพสตรีคนหนึ่งที่เป็นชาวบ้านแท้เนี่ย
แต่พูดดีมาก บอกว่าคุณมากันตั้งหลายคนเนี่ยคุณจัดระเบียบสิ
ให้ยืนกันห่างให้จัดระเบียบแล้วแจกให้คนที่เขามาคอยอยู่ก่อน
แล้วที่เหลือเนี่ยเทศบาลจะเอาไปหาเสียงหรือไปแจกคนที่ อยู่ในบ้าน
อย่างที่ไปแจกกันก็ทำไปเถอะแต่คนที่มาคอยเนี่ยเขามองตาปริบกันอยู่
คุณมีดุลยพินิษฐ์อะไรที่คุณไปยึดทั้งหมด แล้วไปแจกที่อื่น
แล้วปล่อยให้คนที่มานั่งคอยเหงื่อไหลใครย้อยคอยกันอยู่เนี่ยไม่ได้กิน
อันนี้ถือว่าเสียหายมากและเป็นดุลยพินิษฐ์ที่ใช้ไม่ได้
เป็นนักบริหารที่ใช้ไม่ได้ผมคิดว่าคนลุมประนามกันเยอะ
ผมจะพักเรื่องนี้จบเรื่องนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวข่าวนี้เนี่ย
คุณบุ๊คกับคุณน้ำแข็งจะมารายงานต่อ ผมเข้าใจว่า คนดูข่าวข่าวนี้แล้วเนี่ย
ของขึ้นทุกคนเอาล่ะคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ก็ข่าวนี้บางคนบอกโอ้โหเละเป็นโจ๊กเลยนะฮะ
เละเป็นโจ๊กเละเป็นโจ๊กจริงครับเพราะว่าคุณทำได้ยังไง
ถึงแม้ว่ามีการปรับความเข้าใจอธิบายกันแล้วแต่เรื่องนี้คาใจคนครับ

เป็นเรื่องใหญ่นะอาจารย์ฮะขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยก็ได้พูดคุยแล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ย
เข้าใจเรื่องของเงินเยียวยาต่างออกมาอีกนะฮะ
ใช่ค่ะต้องรอติดตามเรื่องนี้ด้วยนะคะพรุ่งนี้เรื่องของการยื่นทบทวนสิทธิ์
ทีนี้ระดับจังหวัดเขาเรียกว่าฝ่ายปกครองส่วนท้องถิ่น
จะเริ่มลงไปสำรวจตรวจสอบ ใครที่มีภาพถ่ายเตรียมเอาไว้เลยนะคุณผู้ชมคะ
รูปแล้วเดี๋ยวจะได้ทราบกันว่าที่เราทบทวนสิทธิ์ได้รับหรือเปล่า
กระทรวงการคลังเขาเรียกว่าทีมพิทักษิตเดี๋ยวลงพื้นที่นะฮะ